เอ้าไปต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ
ก็ไม่ได้มีใครฟาดเงินให้อะไรเท่าไหร่นะเรื่องนี้
ใช้ภาพประกอบในงานมั่นของตัวเอง

หลายคนก็เลยบอกว่าไปฟื้นฝอยหาตะเข็บอีกทำไม
ก็จบไปแล้วไม่ใช่เหรอจะขุดรูปเก่ารูปอะไรขึ้นมาอีกทำไม

รับว่าได้นำภาพบางส่วนจากงาน

รู้อยู่แล้วแหละเพราะว่าก็มีผู้จัดการคนเดียว

เป็นภาพแบบนี้แล้วก็

ต้องบอกเลยว่ากลับมาครั้งนี้คือฮา

พอหลังจากนั้นเนี่ยเราไม่ค่อยได้เจอกันเลยค่ะ

หรือถ่ายแบบไม่ได้เป็นที่ระลึก

ว่าเราแบบเฮ้ยสนิทกับซุปตานะอะไรอย่างนี้ค่ะอะไร

ภาพที่เราไม่ได้ออกมาถ่ายรูปให้กันเห็นบ่อยอะไรแบบนี้

เพราะว่าถ้าไม่ได้คิดว่าโมนิสัยดีเนี่ย
แต่อย่าลืมว่าไอซ์อภิษดากับพี่ชมพู่อารยา
เขานิสัยดีนะคะใช่ไหมอย่างที่ทุกคนเห็น

แต่ว่าตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันไปเยอะเลยทีเดียวนะคะ
เชื่อว่าหลายคนติดตามอย่างแน่นอน
มันมันเรียวเกินไปหลายคนแบบเอ้ยนี่ลงทุนถ่ายใหม่หมดเลยเหรอเอาปรากฏดูไปดูมา มัน บรรยากาศเดิมชัดๆเลย นะคะแต่เชื่อว่าโตโน่ เอาภาพ เดิมค่ะ